แล้ววันนี้กับข่าวที่ออกมาก็คือว่าเราไม่ได้ไปร้องเพลง ก็คือไปเป็นผู้หญิงกลางคืน รู้สึกยังไง ค่ะ เป็นผู้หญิงกลางคืนค่ะ
ก็รู้สึกแย่ไหม ถามว่ารู้สึกแย่ไหมไม่เพราะว่า ไม่สนใจคำคอรหาของอื่นคนอื่นมาตั้งนานแล้ว
มันเกินอะไรที่ทำให้ลูกได้และทำให้ลูกอยู่และกินและมีชีวิตที่ดีได้โดยที่ไม่เกี่ยวกับน้ำลายของคนอื่น
น้ำลายของคนอื่นคือคำนินทาคำคอรหาเพราะอย่างบางทีหนูเคยไปอ่านในอ่านในคอมเมนต์อย่างเงี้ยมันเป็นอย่างนั้นแน่ๆมันเป็นอย่างนี้แน่ๆ

นั่นคือยาพิษ ถ้าเราเลือกที่จะกินยาพิษนั่นคือเราเลือกที่จะอ่านคอมเมนต์ ถ้าเราไม่ไม่อ่านคอมเมนต์ซะเราก็ไม่ได้เอายาพิษเข้าตัวเราเอง
น้ำลายคนอื่นจะกินของเขาทำไมอะ

ตอนนี้น้องมีพัฒนาการยังไงกี่ขวบนะเมื่อกี้

สุดยอดมากภาษาจีนภาษาอังกฤษพูดกับเขาอยู่แล้วพูดกับแอนอยู่แล้ว
พระเจ้าช่วยกล้วยทอดพูดมาก พูดเยอะเหรอ?

ไงถามนู่นถามนี่ไง ไม่เขาพูดมากเขาไม่ได้ตอนนี้เขาไม่ถามแล้ว
เนี่ยแม่รู้ไหมว่าไดโนเสาร์อยากอธิบาย

คิดว่าหนูไม่มีความรู้ คิดว่าหนูไม่รู้อะไรเลยฟัง แล้วหนูฟังไหม เออต้องฟัง

อยู่ในวงการบันเทิงหรือยังไง

ดวงจากของแอนนี่นะก็คือในดวงเนี่ยแอนนี่เนี่ยจะได้ลูกที่ดีมาก
ก็ต้องเลี้ยงดูให้ดีก็ที่ผ่านมาก็เลี้ยงดูดีอยู่แล้ว
ถ้าอย่างนั้นถามดวงลูกไม่ได้ถามดวงแม่ต่อก็ได้ว่า
มีหนุ่มมาจีบไหมจะมีความรักครั้งใหม่ไหม
คือดวงอันนี้เนี่ยเป็นดวงชะตาที่แปลกนะ
คือเขาจะมีเรื่องนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องเรื่องไม่ใช่เป็นคนคนเดียว
คือไม่มีก็ไม่มีเลยเวลามันมานะมันจะมากันเป็นฝูง

หนูพูดเองนะหนูพูดเองนะ ไม่ได้
ดวงนี้เนี่ยมันมีดาวคู่หนึ่งคืออังคารกับราหู
อังคารราหูครูท่านทัก มักแย่งรัก เสพสม

แปลว่าอะไรผู้ชายที่มีแฟนแล้วมีครอบครัวแล้ว
ชอบมากเจอแล้วชอบ
และอันนี้แทนที่จะรู้สึกเอาความรู้สึกก่อนนะ
ยังไม่มีตักกะของความถูกผิดดีชั่ว
หรือการคิดไปยาวกว่านี้ในรายวาที่ผ่านมานะ
มักจะชอบประเภทนี้มากกว่าประเภทแบบโสด
เหมือนมันคุ้นตาคุ้นความรู้สึก
มันเข้าไปในอินเนอร์มันเหมือนกับแบบเคมีตรงกันอะไรอย่างนี้

ก็บางทีเราไม่รู้ว่าเขามีอะ

ก็รักเขาไปแล้วอะเนาะ เ ออ ก็รักไปแล้วหนูทำยังไง อะ

เมื่อก่อนค่ะแต่ตอนนี้โสดอยู่

โอ้โห เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้
เรื่องว่าเป็นเรื่องของภายในของแต่ละคน
ถ้าอย่างนั้นจะเจอคนที่ใช่ไหม

คือถ้าจะมีคู่ร่วมคิด

คู่เรื่องอารมณ์พิษวาส

คู่ร่วมช่วยเหลือเกื้อกูลบางเวลาบางช่วงตอนมีครับ
แล้วถ้าเกิดอยากจะให้มีมีได้ตลอดเวลา
ดาวปัตตนิเป็นอุตสาหะ
ดาวคู่ก็คือเขาเรียกว่าดวงขยันหาผัว

เพราะว่าหนูคิดมาตลอดไงว่าหนูเป็นผู้ชายอะไรอย่างเงี้ย

นั่นแหละจะมีคนมาอุปถัมภ์แบบไปอยู่เมือง

จากวันที่ หลังจากเจ็ดสิงหาคมเนี่ย

มาเกี่ยวข้องสัมพันธ์ยุ่งเกี่ยว แสดงว่าจะมีคนมา

คิดตัวเองได้ อะมาดูเรื่องของสุขภาพของแอนนี่บ้าง

ขี้หมูลาขี้หมาแห้งตลอดชีวิต

ปลีกย่อยเหมือนโรคทำให้เกิด
รำคาญชั่วเวลาหนึ่งก็หายไป แล้วก็ กลับมาเกิด ตลอด ไป
ก็ไม่ต้องกังวลเรื่องสุขภาพร่างกายจากนี้ไปถ้าเป็นเรื่องของแอนนี่ต้อง

พิควนะโชคใหญ่ในชะตาพระราหู
ต้องพระสาราสุริยาจรต้องครูเป็นคู่คงครูคือพระหัส
จะเกิดโชคใหญ่ในชนะสาสถาผล
นี่คือแปลว่าเป็นโอกาสเดียวเท่านั้นเองว่า
ถ้าดวงแอนนี่บุ๊กเกิดได้มีงานกลับมาคนยอมรับ
ก็ต้องสิงหาคมปีนี้ ไปจนถึงปีสิงหาคมปีสองร้อยหกสิบเท่านั้น
แล้วหลังจากนั้นนะมันจะมีการปั่นป่วนแย่หรือดี
ก็ขึ้นอยู่กับไอ้หนึ่งปีจากนี้เป็นต้นไป
ถ้าดีแล้วอันนี้ไม่ลืมตัวสร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดี
เรื่องแรงเรื่องเก่าเรื่องร้ายไม่พูด
อันนี้ไม่อยากเอาความทุกข์มาให้คนได้รับรู้
มีแต่เรื่องน่ารักเรื่องดีก็จะอยู่ได้
แต่ถ้าเกิดว่าเอาขุดเรื่องนั้นพูดเรื่องนี้ไม่จบ
แล้วไม่ระวังในการพูดมันก็จะตีกลับ

แล้วหลังจากนั้นผ่านไปมันก็จะเป็นผลจากตรงนั้นไปอีก สี่ห้า ปี

ถ้าดีเสียก็รับประกรรมไปเป็นช่วงก็เหวี่ยงเหมือนเดิม

ชีวิตของนางก็เรียกได้ว่าพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือมาแล้ว อืม
หลังเจ็ดสิงหาคม
ราศีไหนจะพลิกจากหลังมือเป็นหน้ามือจากร้าย กลายเป็นดี
ผมหวังว่าคำตอบข้อนี้จะเป็นกำลังใจของคนนะ
โอกาสอย่างนี้มันจะดีมันจะพลิกจากร้ายกลายเป็นดี
เกิดขึ้นเด่นชัดสำหรับคนที่เกิดในราศีมีนกันฟันธง ชัดเจนไหม จะกลับมาไหมคะ พร้อมแล้วค่ะ แล้วทุกวันนี้เริ่มมีคนติดต่อมาบ้างยังคะ ก็ในเรื่องงานใช่ไหมคะก็มีบ้าง เรื่องละครเรื่องอะไรเริ่ม เดี๋ยวก่อนนี่มันต้องเล่นของเหมือนกันนะไอ้เรื่องแบบนี้
พระราหูทรงครุฑเปลี่ยนแปลงดวงชะตาจากร้ายกลายดีเอ๊ะอันนี้นี่เป็นฝรั่งป่ะใช้เป็นพุทธหรือเปล่าหรือศาสนาอื่น อ๋อเอาพุทธเอาให้ได้ พุทธค่ะ ใส่พระอยู่เลยเนี่ยขอบคุณค่ะอาจารย์ แล้วใช้สีพึ่งเมตตามหานิยมนี่สีปากนะแล้วพูดเจรจาใคร
สำเร็จทุกประการ ออกรายการปุ๊บคนรักทั้งรายการเหมือนอาจารย์นี่แหละ นี่

โอ้โหต้องใช้เยอะเลยนี่ขอบคุณมากเลยค่ะ
สุดท้ายค่ะ ให้ข้อคิด ฝากข้อคิดในชีวิตที่เราตกผลึกมา ก็
ก็แอนก็ไม่สามารถที่จะไปสอนใครได้หรอกเนอะ
เพราะว่าชีวิตตัวเองก็ยังยังไปไม่ถึงที่สุด
แต่ว่าในความรู้สึกของแอนคือ

ถ้าเราจะเดินถ้าเราจะตั้งใจจะเดินหน้าต่อไปแล้วเนี่ยนะคะ

ไกลจนเวลาที่เรามองหันหลังกลับไปแล้ว
เราไม่สามารถจะเดินกลับไปเป็นคนคนนั้นที่ไม่โอเคอะ

เดินหน้าต่อแล้วก็สู้ต่อไป
แล้วก็ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม

ยอมรับกับปัญหาด้วยความมีสติใช่ค่ะ
น้อมรับมันแล้วก็ถ้ามันจะเข้ามา ก็พร้อมแล้ว
ชีวิตคนคนหนึ่งเจอเรื่องราวมามากมายคุณผู้ชมค่ะ

สัญชาตญาณของความเป็นแม่
เธอมีความเป็นแม่สูง
เธอเป็นอีกคนหนึ่งที่จะถือว่าเป็นผู้ให้
เราข้ามชีวิตของเธออันนี้ไป
เราไปดูผลอีกอันหนึ่ง

ไปดูผลงานของการเลี้ยงลูก

สัมภาษณ์ผู้หญิงคนนี้มาก็หลายต่อหลายครั้ง
แต่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ได้รู้สึกว่าเฮ้ย

คนเราถ้าไม่อายทำกินที่จะถูก
มันไม่จำเป็นที่จะต้องอายที่จะบอก
เขาทำทุกอย่างกลับไปเริ่มเหมือนนับหนึ่ง

เรากำลังอายทำกินกันอยู่หรือเปล่า

ขอบคุณเอมมี่มากค่ะ

ว่าถ้าลูกโตแล้วจะเข้าวงการบันเทิง
กลัวกลัว ไม่ต้องกลัว
มดดำไม่ทำอะไรมดดำตอนวันนั้นทำอะไรไม่ได้แล้ว
กว่าหลานจะโตมดดำแก่

วันนี้หลานโตวันนี้แค่หกขวบใช่ไหม

โดนมนตราอะไรของอันนี้นะปกติเขาเป็นคนที่ถามโอ้โหน่ากลัวนะ

จะบอกว่าเรื่องของนางฟังแล้วช็อกนะ
ดาราที่มานั่งตรงนี้ไม่มีใครที่จะสามารถดราม่าหลอกผู้ชายคนนี้ได้

วันนี้อันนี้พูดแบบไม่ได้เกินกว่าสิ่งที่เป็นความจริง
อึ้งกับคอนเทนต์จริงอาทิตย์เทปนี้เทปนี้อึ้งกับคอนเทนต์จริง
อึ้งกันหวังว่าคุณผู้ชมคงจะเป็นกำลังใจอีกหนึ่ง
กำลังใจให้กับแอนนี่บรูคด้วยนะคะ
และเธอพร้อมที่จะกลับมาแล้วอยู่ที่ว่าเราจะต้อนรับเธอหรือไม่
เชื่อเหลือเกินว่าคุณผู้ชมได้ชมวันนี้แล้วคงจะต้อนรับเธอกลับมาอย่างแน่นอน
ติดตามชมรายการท็อกทะลุดาวได้ทุกคืนวันพระราชบดี
ทางช่องไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง สี่ทุ่ม

สวัสดีค่ะ
คุณฮอตมากในช่วงที่ สองสาม ปีที่ผ่านมา

เดชก็แปลว่าดุเนี่ยเป็นคนดุถึงขั้น

ขี้บน เขามีลาหูเล็งดวงชะตา

ในขณะที่กำลังจะดำเนินไปในวิถีแห่ง

พี่บัวอยากจบค่ะอันนี้เอาคำพูดแบบสั้น
ความหมายดีก็พี่เวอร์อยากจบ อ๋อไม่ใช่ตัวเองอยากจบ
ถ้าบ้านเราแข็งแรงจริงอะไรก็อะไรก็พังประตูบ้านเราไม่ได้

ร้อยเปอร์เซ็นต์ให้ลูกแล้วไม่คิดจะหาผู้ชายใหม่แล้วเหรอ?

ดวงมีไหมคะได้แต่งงานครั้งที่สองไหม?